เรื่องราวความน่ารักของคู่แม่ลูกในวงการบันเทิง
ต้องบอกนะคะว่าหลายคู่เนี่ยลูกเขาเนี่ยโตทันแม่กันหลายคนแล้วนะ
ดิฉันทำข่าวตั้งแต่แบบแม่ยันตอนนี้สัมภาษณ์ลูกเขาแล้วนะคะ

ตั้งใจดูให้ดีนะคะว่าจะมีคู่ไหนกันบ้างค่ะ
เริ่มกันที่สาวน้อยวัยสิบกว่าคนนี้
หลานดิฉันเองอันนี้ลูกตอนตอนเด็กน้องนิรินลูกสาวคุณแม่หนิงปณิตาค่ะ
ที่ต้องบอกนะคะว่าตอนนี้โตทันแม่แล้วล่ะค่ะ

เพราะว่าทั้งโตทันแล้วก็สวยเหมือนคุณแม่มากนะคะ
เหมือนก๊อปปี้คนนิ่งกันมาคุณผู้ชม
พอเอาภาพคุณแม่คุณลูกมาเปรียบเทียบกัน
โอ้โห ดีเอ็นเอแม่นิงไม่ผิดจริงค่ะ
ตาเอ่ยปากเอ่ยจมูกเอ่ย
ลูกแม่นิงชัดเนี่ยยิ่งเพียบแบบนี้คุณผู้ชม

ทำคุณแม่นิงนะคะยังเขียนแคปชั่นไว้ว่า

ยอมใจเป็นสาวแล้วจริง

น่าจะมีทั้งเพื่อนเที่ยวเพื่อนช้อปปิ้งสบายเลยล่ะค่ะ

ดิฉันรอเอาไมค์จอบสัมภาษณ์แน่นอน

คนนี้บอกเลยนะคะเราก็เห็นมาตั้งแต่เด็ก

น้องนัดดาค่ะลูกสาวคนโตของคุณแม่กบสุวนันนะคะ
ดิฉันให้คุณสองคนไทยว่าน้องอายุเท่าไหร่แล้ว

เวลาผ่านไปแป๊บเดียวเองนะคะ
ซึ่งต้องบอกว่าโตแล้วเป็นสาวมากแล้วด้วยนะคะ
คุณผู้ชมดูซะก่อนร่วมเฟรมกันนะคะ
เห็นไหมชัดมากเลยว่าน้องนาดานั่นน่ะ
โตเป็นสาวแล้วสูงเท่าคุณแม่แล้วคุณผู้ชม จริงแป๊บเดียวเองอะน้องที่ใส่แว่นใช่ไหม ใช่ทรงดีมาก

ได้ดีมากด้วยนะคะแล้วก็ต้องบอกว่ายิ่งโตน้องนาดายิ่งสวยนะแถมยังนั้นมากไปด้วยความสามารถค่ะ
เป็นลูกไม้เนี่ยที่หล่นใต้ต้นชัดเลยนะแล้วก็ผลงานที่ทำพ่อบุ๊กแล้วก็แม่กบนั้นภาคภูมิใจมากก็คือ
เป็นนักกีฬายิมนาสติกจ้ะ เล่นเก่ง ด้วย แล้วได้รางวัล ได้เหรียญมาด้วยนะ แต่ เอาจริงๆบ้านเนี้ยเราเห็นตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่เขาเล่นละคร ด้วยกันแล้วก็จีบ กันจน มีน้องณดาเ ออนะอยู่ กันไป เพียบเลย อะ ใช่ ใช่ ค่ะ เออ ฉันจะไม่แก่ยังไงล่ะ
แต่ว่าที่บรรดาเอฟซีร้องว้าวกันก็คือแม่แหม่มเนี่ยโพสต์ภาพนี้เดี๋ยวให้ดู
ของน้องเนสซี่นี่ค่ะโตเป็นสาวขึ้นมากเลยตอนนี้น้องจริงอายุสิบเอ็ดขวบเท่านั้นเอง
เนาถูกต้องสุดนะโดยเฉพาะเครื่องหน้า
เขาบอกว่าลูกตาเนี่ยกลมโตเหมือนคุณแม่จมูกปาก
นึกว่าแม่แหม่มแคทในวัยเด็กนะฮะแต่ว่าสวยขนาดนี้
แหม่มก็ต้องดันเข้าวงการซะแล้วละมั้งหลายคนเชียร์อยู่เหมือนกัน
ด้วยนะคะรอติดตามผลงานแม่ลูกต่อไปนะจ๊ะ